เป็นพิษที่ทำให้มีผู้เสพเสียชีวิตหลายราย
เหตุการณ์เมื่อวานนี้เกิดขึ้นหลายรายจริงเลยนะครับ
สำหรับการเสพยาเสพติดเกินขนาดและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

เมื่อคืนนี้นะฮะมีเหตุสองสาวพีอาจเสียชีวิตและหมดสติ
ในบ้านย่านสาธรณ์ก็พบว่าเสพยาเกินขนาดเหมือนกัน

เป็นเหตุการณ์ของสาวโคโยตี้เสียชีวิตเพราะเสพยาเกินขนาด
กับแฟนนุ่มซึ่งเสพยาเกินขนาดเหมือนกัน
แต่แฟนนุ่มนะคุณคือยังรอดชีวิต
แต่ทีนี้ต้องดูค่ะว่ายาเสพติดที่เกินขนาด
เขาบอกว่าเป็นยาเสพติดแบบใหม่เขาเรียกว่ายาเคนมผงอย่างนี้หรอ เออนะครับ
คือคุณผู้ชมฮะต้องไล่เลี่ยงเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์จริงนะฮะ
สำหรับเรื่องของการเสพยาเสพติดและทำให้มีผู้เสียชีวิตมีผู้หมดสติเนี่ยนะครับ

ในซอยเจริญราชเจ็ดแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมนครนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็เข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักแห่งนี้
บนชั้นสองของบ้านนะครับพบศพของนางสาวพานิพักษ์หรือว่าเอมมี่
จันทราวราวัลอายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพศพนั้นนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนะครับ

พบนายทัชชัยหรือว่าดรีมกล่อมใจอายุ ยี่สิบสอง ปี
คือผู้ชายนอนหมดสติแต่อาการสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนที่เห็นนี้คืออุปกรณ์ในการเสพยานะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปพบหลอดดูดเนี่ยคุณนะ
หลอดพลาสติกแบบนี้พร้อมซองใสเล็ก

คือตรงจมูกและปากก็มีผงสีขาวติดอยู่
ส่วนร่างของผู้ชายซึ่งนอนหมดสติและอาการสาหัสที่ปากและจมูก
ก็มีผงสีขาวติดอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
โดยนางสาวสิรินทิพย์นะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเป็นเพื่อนกับลูก
ทำงานเป็นโคโยตี้ด้วยกันอยู่แถวพัดพงศ์แล้วก็ไม่มีที่อยู่นะครับ
ตัวของผู้ตายคือนางขออภัยตัวของนางสาวสิรินทิพย์เนี่ย
ก็เลยสงสารว่าเพื่อนลูกไม่มีที่อยู่นะครับแล้วก็ทำงานด้วยกัน
ก็เลยชักชวนเพื่อนลูกให้มาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาเธอก็พยายามเตือนนะเตือนเพื่อนลูกคนนี้
คือเตือนนางสาวพาณิพักษ์ให้เลิกยุ่งกับยาเสพติด
ซึ่งตัวของนางสาวพานิพักษ์ผู้ตายก็เคยรับปาก
ว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกัน
แต่สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตเพราะยาเสพติดนะครับ
ส่วนตัวผู้ชายที่หมดสติและอาการสาหัส
ก็คือเป็นแฟนนุ่มของนางสาวพานิพักษ์ผู้ตายครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมาดั้งเดิมมาจากไหน
ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเพื่อลูกอะ
เป็นเพื่อนลูกแล้วลูกพามาเขาบอกว่าไม่มีบ้าน

แล้วพอย้ายจากเช่าบ้านก็มาอยู่ที่นี่ ก็มาด้วยกัน
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
เราได้คุยได้สื่อสารอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่มีก็มีแต่แบบว่า บอกว่าให้พอได้แล้วให้ให้เลิกได้แล้ว
นี่ในส่วนของแม่ของเพื่อนผู้ตายนะครับ
ในส่วนของเพื่อนผู้ตายก็คือนายกิติศักดิ์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปสืบสวนเหมือนกัน
นายกิติศักดิ์เพื่อนผู้ตายแล้วก็ยังเป็นเพื่อนของฝ่ายชาย
อาการสาหัสด้วยนะครับก็บอกว่ารู้จักทั้งสองคน
ฝ่ายหญิงเป็นโคโยตี้ส่วนฝ่ายชายไม่ได้ทำงานอะไรนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งคู่รวมถึงเพื่อน

ไปงานสังสรรค์ไปงานวันเกิดเพื่อนก่อน
แล้วก็กลับมาเล่นเกมที่ห้องต่อถึงตีห้าที่ห้องแห่งนี้นะ

ก่อนจะผลอยหลับกันไปเผลอหลับกันไป
สะดุ้งตื่นกันมาอีกทีคือสิบโมงเช้า

ทีนี้เพื่อนก็คิดว่าตัวผู้ตายคือนางสาวเอมมี่นะฮะ
หรือว่านางสาวพานิพักษ์กับนายดรีม
หรือว่านายทัชชัยซึ่งเป็นแฟนนุ่ม

ก็เลยไม่ได้ไปปลุกไม่ได้ไปบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนจะกลับบ้านแล้วนะฮะ
กระทั่งช่วงบ่ายมีคนโทรมาบอกว่าทั้งคู่
หมดสติอยู่ภายในห้องนอน

ปรากฏว่าอ้าวฝ่ายหญิงเสียชีวิต
ส่วนฝ่ายชายหมดสติอาการสาหัส
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบนี่แหละครับ
นายกิติศักดิ์ยืนยันนะครับว่าในกลุ่มเพื่อนคนอื่นเนี่ย

เอายาเสพติดมาเสพได้ยังไง

ขณะที่ช่วงของการเล่นเกมอยู่ที่บ้านเนี่ย

ก็มีแค่การดื่มเบียร์เท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการเสพยาแต่อย่างใดนะครับ
นี่ในส่วนของการคลี่คลายคดี
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะฮะ
ซึ่งมีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์การเสพยา

คือเหมือนเป็นยาเคสูตรใหม่
ที่เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น
โดยเรียกกันว่าเคนมผง
ใช่ลักษณะมันจะแบบเป็นผงแบบนี้บดแล้วเนี่ย
เป็นการผสมกันของยาเสพติดหลายชนิด
เคตามีนเฮโรอีนยานอนหลับโรเซ
แล้วก็ไอซ์ผสมกันลงไปนะฮะ
แล้วก็เมื่อบดไปแล้วลักษณะจะคล้ายนมผงนะคุณ

อะไรผสมผสานกันต่างนานาแบบนี้
มันส่งผลรุนแรงเสพเกินขนาด

ตำรวจก็ต้องตรวจสอบเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของความเชื่อมโยง
เกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดที่ขายยาให้กับวัยรุ่นด้วยนะฮะ
นี่เป็นเหตุแรกนะครับนี่เป็นเหตุหนึ่งแล้ว
เกิดขึ้นที่แถวซอยเจริญราชเจ็ดแขวงบางโคล่
ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปพบอีกเหตุหนึ่งนะครับ
ช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะตำรวจสนวัดพญาไกร
พร้อมด้วยแพทย์นิติเวศโรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็กู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึง
เข้าตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตและหมดสติครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นในซอยจันทร์สามสิบ
แขวงทุ่งวัดดอนเขตสาธรณ์กรุงเทพนคร
บนชั้นสองเจ้าหน้าที่ไปพบผู้หญิงหนึ่งราย
เสียชีวิตแล้วนะคนนี้เสียชีวิตอยู่บนโซฟา
ผู้หญิงที่เสียชีวิตคือนางสาวสุธินีเมตตาจิตอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ส่วนบนพื้นข้างโซฟาพบผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คือนางสาวจันทมาศเมืองวัฒนะ คนนี้ยังไม่ตายนะ
นอนหมดสติหายใจรวยรินชีพจรเต้นอ่อน
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเลิศสินเป็นการด่วนนะครับ
จากการตรวจค้นในห้องนอนบนชั้นสอง
ซองบรรจุผงลักษณะคล้ายเคตามีน
แล้วก็ยาเม็ดคล้ายยาอี
แล้วก็แผงยาชนิดอื่นอีกหลายประเภทนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมรายละเอียดที่พบไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะควบคุมตัวลูกชายเจ้าของบ้านแล้วก็เพื่อนชายอีกหนึ่งคน
ซึ่งอยู่ในสภาพเมายาแทบไม่ได้สติเหมือนกัน
ไปทำการสอบสวนที่สอนอนะครับ
ทางด้านของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้หญิง
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายก็คือคนที่ถูกจับไปนี่แหละ

ลูกชายพาเพื่อนกลุ่มนี้ซึ่งหมายถึงมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงซึ่งเป็น พี อาร์ สาวอีกสองคน
เข้ามาในบ้านตั้งแต่เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้
ซึ่งตัวผู้เป็นแม่นะก็ไล่ให้ออกจากบ้านไป
คือไม่อยากให้มามั่วสุมกันในบ้านนะครับ
แต่ทีนี้เพื่อนของลูกเนี่ยไม่ยอมกลับออกจากบ้านนะฮะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเพื่อนของลูกตายในบ้าน
ผู้เป็นแม่บอกว่าก็เตือนลูกชายแล้ว
อย่าเอาเพื่อนเข้ามาอย่าเอามามั่วสุมกันตรงนี้
ปรากฏว่าลูกไม่เชื่อเพื่อนลูกก็ไม่เชื่อ
แต่ทีนี้เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเก็บตัวอย่างไอ้พวกสารต่างที่เจอในห้องนอนไปตรวจสอบ

เพราะว่าจริงนะพนักงานสอบสวนเขาก็ตรวจสอบนะ
ว่ากรณีการเสียชีวิตที่เนี่ยจะไปเชื่อมโยงไหม

เพราะว่ากรณีนั้นคือเสพยาเกินขนาดถูกไหม
แต่ว่าอันนี้ไอ้ตัวสารที่พบเนี่ยมันสภาพมันคล้ายคลึงมาก
แล้วลักษณะการเสียชีวิตของที่นี่เนี่ยก็คล้ายคลึงกันมากเหมือนกัน
อืมนะฮะสองเหตุใหญ่แล้วนะ ที่ต้องโยงกัน ใช่ค่ะ
ว่าเรื่องของยาเสพติดมันมาจากที่เดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่ทั้งเสียชีวิตทั้งหมดสติอาการสาหัสเนี่ย
เป็นกลุ่มที่รู้จักกันหรือเปล่า
นะฮะมีรายงานข่าวอีกนะครับว่า
ในพื้นที่กรุงเทพยังพบผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
วันเดียวถึงหกรายนะ
มีหญิงอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิตอยู่ในห้องพักนะฮะที่ซอยรัชดาภิเษก สิบแปด
ท้องที่สนสุธิศาลกับชายอีกหนึ่งรายนะฮะ
ในย่านลุมพินีคือมีอาการโคม่า นะครับ
ก็ทีนี้ต้องตรวจดูแล้วฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืนรวมถึงตั้งแต่วันก่อนวันอาทิตย์นะ

มันมีเหตุการณ์คนตายจากยาเสพติดหลายเคสหลายกรณีนะฮะ

เรื่องนี้นะคุณสืบสกุลคือเราก็ต้องไปสอบถาม
อาจารย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกสารเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบ พวกวัตถุเคมีต่าง

ก็เลยไปสอบถามรองศัตว์อาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออส
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีที่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ

มันมีสารเสพติดสามส่วนเป็นส่วนผสม
แล้วส่วนผสมสุดท้ายที่มันไม่ใช่สารเสพติด
ทีนี้เอาทุกอย่างมาบดให้ละเอียดเลยนะ
พอบดออกมามันจะเป็นผงขาวคล้ายนมผง
อาจารย์ออสบอกแบบนี้ถ้าสมมติเกิดว่า
เอาทุกอย่างมาผสมรวมกันแล้วใช้เสพ
มันจะมีฤทธิ์ทำให้หลับได้ง่าย
มันจะเกิดการสลบอย่างเฉียบพลันเลยค่ะ

ดังนั้นคนที่เข้าไปเสพเกินขนาดเสพไปเกินขนาดเนี่ยนะถึงขั้นเสียชีวิตได้
แล้วส่วนมากคนที่ลองเอาแค่ลองนะก็เสียชีวิตทั้งนั้นเลย
ส่วนทางด้านนายสำริทรินเถื่อนหรือว่าเสือดุสิตค่ะ
คุณผู้ชมคะเขามีการไลฟ์นี่ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
คือเตือนเลยบอกกับวัยรุ่นที่อยากจะรู้อยากจะลอง
อย่าเข้าไปใกล้ยาเสพติดตัวนี้เด็ดขาดเลยนะ
คือเสือดุสิตเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครผลิตใครขาย
แต่คือเวลาที่มันมาระบาดแบบนี้แล้วเนี่ย
เห็นมากับตาเลยว่าเจ้าตัวยาเคนมผงที่ว่าเนี่ย
ถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไปแล้วไปสะสมมาก
จะทำลายประสาทพูดก็จะพูดไม่รู้เรื่อง
พอมันไปทำลายประสาทแล้วจำอะไรก็ไม่ได้
สภาพคนที่ดมสภาพคนที่เสพเนี่ยนะ

ฟังบางช่วงที่เสือดุสิตเขาไลฟ์หน่อยนะ
ส่วนผสมเคตัวนี้นะครับที่เป็นนมผงนะ

ผมเคยเห็นมาเมื่อก่อนเนี่ยยุคตอนที่ผมเรียนช่างนะ

ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ

ผมว่านะผมความคิดผมนะเพราะผมเห็นเพี้ยนกันนะ

เหมือนกับเพื่อนผมเลยเพื่อนผมเวลาไปเรียนเนี่ยจำหน้าผมจะมัน

นะครับก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ
ที่มาของเจ้ายาเสพติดประเภทนี้นะฮะ
เพราะว่าจากการสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย
ที่เสพยาแล้วก็เสียชีวิตเขาบอกว่า
คือตอนเสพมีทั้งผงแป้ง